ฟุตบอลชัยนาครับ สองพันสิบเก้า ที่ที่จีนเป็นเจ้าภาพ
แต่ว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็แพ้อุรุกวัยไป สี่
อย่างไรก็ตามถือว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
แต่นับจากนี้ไปอนาคตของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ชุดใหญ่นั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ แม้ทีมชาติไทยจะไม่สามารถฝ่าด่านอรหันต์กับการเบียดชนะทีมอันดับที่ เจ็ด ของโลกอย่างจอมโหดอุรุกวัยในศึกไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า ได้ แต่ประสบการณ์อล้ำค่าที่ทีมชาติไทยได้รับ
ในครั้งนี้จะทำให้ทีมชุดนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สี่ประตูที่ทีมชาติไทยเสียให้อุรุกวัย คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมระดับโลก และเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยจำต้องเรียนรู้
ก่อนจะเดินหน้าสู่ทวนาเมนต์สำคัญในปีนี้
อย่างไรก็ตามเกมในนัดแรกของทีมชาติไทยที่ชนะจีนหนึ่งประตูต่อศูนย์นั้น
ได้รับการชื่นชมจากแฟนฟุตบอลถึงแท็กติกการเล่นและความมุ่งมั่น
ชนะทิพย์สงกระสินและธีรทรบุญมาทัน
ที่มีพัฒนาการที่เด่นชัดรวมถึงความฟิตที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีในศึกเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดี
อย่างเช่นสุพรรณทองสงฆ์อดิษรพรมรักธนบูลเกษารัฐ
หรือแม้แต่สหรัฐอยู่เย็นกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบปี
ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
ที่สำคัญที่สุดคือการทำทีมของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยเฮดโค้ชของทีมชุดนี้
ที่เปลี่ยนโฉมทีมชาติไทยให้กลับมามีสไตล์การเล่นที่มีชีวิตชีวาอีกครั้ง
แต่เขาคือผู้ที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
และก็มีประเด็นที่ต้องติดตามต่อเช่นกัน เมื่อในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกที่จะเริ่มในเดือนกันยายน

เฮดโค้ชที่จะคุมทีมชาติลุยศึกฟุตบอลโลก
จะต้องมีดีกรีระดับโปรไลเซนส์
แต่โคชโตยยังอยู่ในช่วงของการอบรม
ทำให้สมาคมต้องหาเฮดโค้ชคนใหม่มาทำหน้าที่แทน

เช่นเดียวกับโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชเองด้วย

คือผมให้โอกาสทั้งต่อยทั้งโค้ช

เราเราเรายินดีที่ที่จะทำงานร่วมกัน
เรายินดีที่จะตอบแทนคุณงามความดีของเขาที่ได้สร้างไว้

ต้องแล้วแต่ความสมัครใจของเขาด้วยนะครับ
โค้ชโตยอาจจะมีสโมสรดีๆมาจ้างเขาเงินเดือนหลายแสน
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก
จากนี้ยังมีทวนาเมนต์ที่สำคัญอีกหนึ่งรายการ
คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับในเดือนมิถุนายน
ซึ่งในปีนี้จะมีทั้งอินเดียและเวียดนาม
คู่ปรับสำคัญมาร่วมการแข่งขัน

ทีมชาติไทยอาจจะมีเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามารับหน้าที่คุมทีม
เชื่อว่าแฟนก็มีความคาดหวังในตัวของเฮดโค้ชคนต่อไปทีมชาติไทยแน่นอน
ดังนั้นจึงยังเป็นประเด็นที่ต้องตามต่อหลังจบชัยหน้าครับ
ทำให้แฟนต้องร่วมรุ้นไปถึงอนาคตของทีมชาติไทย

ทีมชาติไทยเดินทางมาถูกทางแล้ว
และยังมีความสดใสและทิศทางที่ดีรออยู่ในวันข้างหน้า วิริเจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน